ไปดูเหตุไฟไหม้แมนชั่นหรูนะครับสูงตั้งสี่สิบชั้นที่คลองศาลครับ
คุณผู้ชมครับเกิดเหตุไฟไหม้ห้องชุดนะครับ
ที่ชั้นสี่สิบเลย นู่น โอ้โหชั้นสูงสุดเลยนะครับ
อาคารสายชนแมนชั่นถนนเจริญนครครับ แขวงบางลำพูล่าง ค่ะ
คลองศาลกรุงเทพมหานครประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
สพคลองศาลนะครับแล้วก็รถดับเพลิงหน่วยบรรเทาสาธารณภัยสามคัน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นแมนชั่นหรูสูง สี่สิบสอง ชั้นฮะนะครับ
แต่เหตุเกิดในชั้นสี่สิบห้องหนึ่งสามเก้าขอไปครับ
หนึ่งสามสี่เก้าทับหนึ่งหนึ่งแปดเป็นอาคารบี พบกลุ่มควันแล้วก็แสงเพลิงเนี่ย
พวยพุ่งออกมาจากห้องนอนนะฮะ เจ้าหน้าที่นะครับ
เร่งอพยพผู้พักอาศัยนะครับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
ลงมาจากห้องพักไปอยู่ที่สนามด้านล่างเป็นร้อยคนอย่างโกลหน
จากนั้นก็ส่งชุดปฏิบัติการนะครับชุดเฉพาะกิจปฏิบัติการดับเพลิง
ขึ้นไปดับไฟในจุดเกิดเหตุ ใช้เวลา สิบห้า นาทีไฟจึงสงบครับ
เรื่องต้นพบว่าเตียงนอนและข้าวของเครื่องใช้ในห้องนอนนะครับ
ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดรวมเนื้อที่ประมาณยี่สิบตารางเมตร
เพราะดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
สอบสวนประชาสัมพันธ์ของอาคารทราบข้อมูลบอกว่า
ห้องที่เกิดเหตุคนเช่าเป็นครอบครัวชาวอินเดียครับพักอาศัยอยู่กันห้าคน
ระหว่างเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในห้องสันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ